สารอุทธรพิพากษาแก้ให้จำคุกสองปี
ผู้กำกับโพแก้วโดยไม่รอลงอาญานะครับ
ในคดีติดสินบน สามสิบ ล้านบาทให้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่จะพิจารณาคดียุบพักไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
สารอาญานัดอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์
ในคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยเนติรัฐกาล
อดีตผู้กำกับการตำรวจภูทรโพแก้วอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ฐานให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
แก่เจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการ
เพื่อจูงใจให้กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่
กรณีเสนอเงิน สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาท
ให้กับหม่อมหลวงไกลเลิกเกษมสรรอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ช่วยเหลือในการพิจารณาคดียุบพักไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกพันตำรวจเอกชาญชัยเป็นเวลาสามปีโดยไม่รอลงอาญาครับ
จนกระทั่งวันนี้สารอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมพร้อมกับปรึกษาหามรือกันแล้วเห็นว่า
โจทย์มีหม่อมหลวงไกลเลิกเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงและพยานเบิกความสนับสนุน
ซึ่งคำเบิกความสอดคล้องตรงกัน
พยานโจทย์มีน้ำหนักมั่นคงว่าพันตำรวจเอกชาญชัยเสนอเงิน สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาทเพื่อจูงใจหม่อมหลวงไกรเลิก
ตัดสินคดียุบพักไทยรักไทยจริงครับ
แต่พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยรับสารภาพและนำสืบเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีอยู่บ้าง
พิพากษาแก้ลดโทษเหลือจำคุกสองปี
และเนื่องจากจำเลยเคยรับราชการซึ่งรู้กฎหมายเป็นอย่างดีแต่กลับกระทำผิดร้ายแรงเองเสียเองนะครับ
โทษจึงจำคุกโดยไม่รอลงอาญาครับ